สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ไปดูกันที่ความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนครับ
เพื่อที่จะลุ้นคว้าโคต้าไปโอลิมปิกที่บราซิลในปีนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเตรียมที่จะกลับมาฝึกซ้อมกันอีกครั้งนะครับ
ขณะที่ทางด้านโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยชุดนี้
ก็มีข่าวว่าอาจจะถูกทาบทามไปคุมทีมอุดรธานี เอฟ ซี ในฤดูการที่จะถึงนี้ครับ
โค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐผู้ช่วยผู้ฝึกสอนเตรียมเรียกนักเตะมารายงานตัวพร้อมกันที่โรงแรมเอสซีพาร์ค
ในช่วงบ่ายของวันนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกาครับหลังจากนั้นก็จะนำทีมลงฝึกซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในเวลา สิบห้า นาฬิกานะครับ
และจะมีกำหนด เดินทางถึงท่าอากาศยาน ฮามัด อินเตอร์เนชั่นแนลในกรุงโด ฮาเวลา เจ็ดนาฬิกา ยี่สิบนาทีนะครับ นิดเดียว นะครับ อีกสาม เดือนเอง นะฮะทุกคนต้องทำ ร่างกาย ไม่ต้องรอ
ซึ่งทางด้านโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัฐผู้พาทีมชาติไทยนั้นสร้างผลงานป้องกันแชมป์ฟุตบอลชายในซีเกมครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่ประเทศสิงคโปร์
ตกเป็นข่าวนะครับว่าเตรียมที่จะรับงานคุมทีมยักษ์แสบอุดรธานี เอฟ ซี สโมสรในลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในฤดูกาลหน้า
เพื่อลุ้นคว้าโคต้าโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลก่อน
ซึ่งรายงานระบุว่าอุดรธานี เอฟ ซี นะครับ
เตรียมที่จะเปิดตัวโค้ชโชคเข้ามาคุมทีมอย่างเป็นทางการ
ในวันที่สี่มกราคมนี้นะครับ
แข่งขันระหว่างวันที่ สิบสองถึงสามสิบ มกราคมนี้
โดยทีมที่คว้า๓อันดับแรกของรายการนี้
จะได้สิทธิ์ไปโอลิมปิก สองพันสิบหก รอบสุดท้ายที่บราซิลนะครับ
ก็เริ่มลงสนามตั้งแต่ในวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับพบกับซาอุดิอาระเบีย

และสิบเก้ามกราคมพบกับเกาหลีเหนือ
ซึ่งไทยนั้นตั้งเป้าเก็บให้ได้อย่างน้อย ห้า คะแนน
เพื่อลุ้นเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปครับ
ไปดูกันที่ข่าวชื่นมื้นของทัพช้างศึกชุดใหญ่นะครับ
มีข่าวดีเมื่อสองนักเตะตัวหลักประกาศผ่านสื่อโซเชียลว่า

เริ่มกันที่คนนี้เลยเจ้าเย็นมงคลทศกรัยครับ
มิดฟิลริมเส้นจากอาร์มี่ยูไนเต็ด
เพิ่งแต่งงานไปเมื่อหกเดือนที่ผ่านมา
ก็ได้พาภรรยาน้องชมพู่กรรมลาครับไปทำอันตราสาว

ซึ่งพบว่าตั้งคันมาแล้วนะครับราวสิบสัปดาห์
ซึ่งสาเหตุที่ทราบข่าวนี้ก็เพราะว่า
จะไปตรวจสุขภาพพอดีก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนนั่นก็คือนี่เลยเจ้าบอยชัดชัยบุตรพรมครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับภรรยานั้นตั้งคันได้แล้วแปดสัปดาห์ครับ
โดยเปิดเผยว่าภรรยานั้นมีอาการแพ้ท้องหนักมาก
มึนศีรษะบ่อยรับประทานเยอะขึ้นจนน่าตกใจ
ซึ่งเจ้าตัวหรือว่าเจ้าบอยนี่แหละก็เผยนะครับว่า
อยากจะได้ลูกผู้หญิงนะครับแต่ถ้าได้ลูกชายก็ยินดีเหมือนกันครับ